ล่าสุดนะครับประหลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือว่าพมได้ประสานกรมที่ดินเพื่อสำรวจรังวัดพื้นที่อีกครั้งอย่างรอบครอบ
ก่อนที่จะดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นายไมตรีอินทุสุดอินทสุดนะครับประหลัดกระทรวงพมเปิดเผย
ภายหลังเป็นประธานประชุมคณะอำนวยการแก้ไข
จังหวัดนครราชศรีมาว่าจากการตรวจสอบที่ดิน
ตั้งอยู่บนพื้นที่นิคมสร้างตนเองลำตะคองจำนวนประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไร่
มีเอกสารสิทธิ์ที่ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมนำมาแสดงทั้งหมด สิบห้า ฉบับ
เป็นโฉนดที่ดิน สาม ฉบับ และเอกสารนสสามก สิบสอง ฉบับ
โดยทางประหลัดกระทรวงพมได้ประสานกรมที่ดิน
เพื่อสำรวจรังวัดพื้นที่อีกครั้งเพื่อบ่งชี้พิกัดพื้นที่
รวมถึงสิ่งปลูกสร้างและอาณาบริเวณต่าง
ว่ามีการดำเนินการก่อสร้างถูกต้องตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอื่นใดหรือไม่
ต้องใช้ช่างของกรมที่ดินไปสำรวจรังวัด
จะได้โฟกัสถูกว่า โฉนดที่ บอกมาสามฉบับเนี่ย
อยู่ตรงตำแหน่งอยู่ตรงไหนมีระวังอยู่ตรงไหน
แล้วก็นสสสามกอยู่ตรงไหน
ก็ให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเช่น กรมป่าไม้
กรมที่ดินไปตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับ
กฎหมายและภาระงานของหน่วยนั้นอย่างไร
ถ้าไม่ถูกกฎหมายจะมีดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปอย่างไร

การก่อสร้างทุกอย่างเอาไว้ชั่วคราวก่อน
กว่าจะมีการตรวจสอบที่ดินและตำแหน่งของสิ่งปลูกสร้างที่ตั้งอยู่
พร้อมด้วยการตรวจสอบเอกสารและหลักฐานอย่างละเอียด
ที่จะนำมาซึ่งการปรากฏข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ